ดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องเตือนกันจริงนะฮะต้องเตือนกันจริงนะครับ
มี คุณยายแล้วก็นี่คือน้าชาย นะฮะของนักเรียนหญิงชั้นม สี่ อายุ สิบหก ปีอยู่ที่นครราชสีมา ค่ะ
เจอเหตุการณ์เหมือนกับน้องชั้นมสามอายุสิบห้าที่นนทบุรี

เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยของคุณยายกับน้าชายเนี่ยค่ะ
ที่มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเพราะคดีไม่คืบหน้าเนี่ย
โชคดีที่ญาติญาติเนี่ยเขารู้ก่อน
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเหมือนกัน
วันนี้ผมได้คุยด้วยที่เปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
ถ้าท่านอยากฟังอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านลองฟังนะฮะ

เด็กนักเรียนหญิงคนนี้อยู่มสี่นะฮะอายุสิบหกปีอยู่ที่โคราชนะครับ

น้องเนี่ยก็อยากจะมีรายได้ช่วยหารายได้เพื่อจะหาเงินไป
เป็นรายได้พิเศษของตัวเองไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กับคุณยายที่โคราชนะครับ

ว่าเขารับสมัครงาน งานก็ง่ายไม่มีอะไรหรอก อืม
ปั่นยอดวิวให้เขาแล้วเดี๋ยวก็จะได้รายได้

เป๊ะแบบเป๊ะทุกข้อความจริงค่ะ
แล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยเด็กต้องเสียเงินร้อยหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่ง
สุดท้ายน้องเงินหมดบัญชีสองพันกว่าบาทของตัวเองนะ
มันก็หลอกล่อเด็กด้วยกลวิธีต่างๆมีเงินของใครบ้างล่ะอะไร
เด็กก็ไปยืมโทรศัพท์มือถือของยายมายายมีบัญชีอยู่ในมือถือ
ยายอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเงินยายหมดไปอีกหมื่นกว่าบาท
จากนั้นมันก็ ถูกต้องฮะ พอพอกันเลยนะ
คือคือช่วงนั้นเหมือนกับน้องก็แบบทิ้งช่วงแล้ว
พอรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัย จนปลายเดือนธันวาคมคือยี่สิบเก้าธันวาคม มันประหลาด

จ่ายไปจ่ายมายี่สิบเก้าธันวาคมมันทักมา
ไอ้ที่คุณเคยติดต่อไว้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
มันปิดบัญชีไม่ได้นะคุณมีเรื่องถึงสรรพากรเลยนะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเรื่องไปฟ้องโรงเรียนจะอย่างนู้นจะอย่างนี้จะอย่างนั้น
สุดท้ายมันตะล่อมถามเด็กจนแบบเด็กบอกว่ามีอีกบัญชีหนึ่งที่ว่าเด็กมีอยู่อะ ค่ะ
คือคุณตาเนี่ยเป็นทหารแล้วเกษียณแล้ว
แล้วคุณตาก็จะไปรับเงินบำนานทุกเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาท
เชื่อไหมคุณตาเนี่ยเปิดบัญชีให้กับหลานสาวเพื่อเป็นทุนการศึกษา
จนบัญชีนั้นมีเงินอยู่สามแสน หมด อุ้ยอย่าบอกนะ
เนี่ยรวมแล้วอะสามแสนสองพันห้าร้อย โอ้ย แปด
มกราคมมันยังไม่จบนะ ยังอีกเหรอคะ?
น้องก็คุยกับมันบอกหนูหมดตัวแล้วนี่เงินหมดทั้งบ้านแล้ว
เงินตาเงินยายเงินหนูหมดแล้ว

บอกว่า จะทิ้งจริงเหรอจะทิ้งเงินเหล่านี้จริงเหรอ

เดี๋ยวจะไปปลดล็อกบัญชีปลดล็อกนู่นนี่นั่น

เพราะไม่กล้าบอกยายไม่กล้าบอกน้าชายที่อยู่บ้านด้วยกัน
ไม่กล้าบอกตาไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ที่อยู่ที่กรุงเทพ
โทรไปหาคุณป้าบอกป้าหนูขอยืมเงินหกหมื่น
โชคดีคุณป้าเฉลี่ยวใจฉุกคิดเอ๊ะมันอะไรยังไงหรือเปล่า
ช่วงเย็นนะวันนั้นนะเย็นแปดมกราคมนะคุณรัชพร
ซึ่งตอนเที่ยงแปดมกราคมมีเหตุน้องชั้นมสามที่นนทบุรีผูกคอตายจากเรื่องนี้
คุณป้าแบบฉุกคิดแล้วก็เลยโทรมาหาคุณแม่
ว่าให้แม่เนี่ยลองไปดูลูกเช็คลูกสาวหน่อยแม่อยู่กรุงเทพนะ

จังหวะนั้นเพื่อนบ้านเนี่ย เห็นบนระเบียงบ้านชั้นสองบ้านเขาสองชั้น
ห่มร้องไห้เพราะป้าไม่ให้เงิน
แล้วก็เลยมาบอกยายยายวิ่งขึ้นไปดูหลานสาวคว้าตัวหลานทัน

ยายบอกวันนี้มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
หมดแล้วหมดฉันหมดตัวแล้วตายแล้วหมดเงินหมดแล้ว

ดึงหลานเข้ามาได้แล้วก็เอามาพูดมาคุยกัน
สุดท้ายเนี่ยคุยกันทุกคนเนี่ยคุณตาคุณยายน้าชายคุณแม่คุณพ่อคุณป้าบอก
อย่าโทษตัวเองลูก อย่าโทษตัวเอง

มันเป็นมิจฉาชีพมันเป็นกลวิธีของไอ้พวกนี้ที่มันหลอกล่อหนูจนหนูเนี่ยโอนเงินไปหมด

แต่คดีผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่คืบเลย

ไปแจ้งตำรวจที่โรงพักตำรวจบอกต้องแจ้งไซเบอร์
แจ้งไซเบอร์ไซเบอร์บอกแจ้งแปดมกราใช่ไหม อืม

ตำรวจโรงพักให้แจ้งไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ทางออนไลน์

ที่เดี๋ยวจะนัดพนักงานสอบสวนมาให้เจอเนี่ยสิบแปดมกรา

กว่าจะได้บันทึกการแจ้งความเพื่อไปขอ
อายัดบัญชีปลายทางจากแบงค์ต้นสังกัด

กรี๊ด กรี๊ดแล้วนอนไม่หลับกรี๊ดหนักแล้วก็แบบว่า
ไม่ได้นอนกันเลยน้าก็เลยต้อง

เพื่อที่มานอนบ้านหลังเนี้ย กับหลาน ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงทุกวันนี้
แล้วเขาจะจับคนไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ย
วันนี้ที่ผมคุยด้วยบอกว่าทำใจแล้วนะครับแล้วไม่ได้อยาก
ได้เงินคืนด้วยแต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วคุยอืม
กับน้องวันนี้น้องไปเรียนตามปกตินะฮะน้องสภาพจิตใจดีขึ้น
บอกคุณแม่เลยตอนที่ รายการเราติดต่อไปนะ
คุณแม่ถามลูกว่าจะให้แม่ไปออกรายการไหมลูก อืม
ลูกสาวบอกไปเลยแม่อืมเรื่องนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์อืม
แล้วตำรวจไซเบอร์ก็ติดต่อมาล่าสุดแล้ว บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบแล้วก็จัดการเรื่องคดีให้ ค่ะ
เพียงแต่ว่าครอบครัวเขาบอกว่าแหมมันก็ นานมากแล้วอะ
เกือบเดือนแล้วมันก็ช้าไปหน่อยหรือเปล่าอืมจริงจริงแล้วเนี่ยเคส
อย่างเคสน้องมสามที่ผูกคอตายเนี่ยจับคนที่เปิดบัญชีม้าได้
เมื่อกี้นี้ก็มีชื่อบัญชีอยู่น่าจะดำเนินการได้
หรือจริงตำรวจไซเบอร์อาจต้องมีหน่วยเฉพาะกิจแล้วแหละ
ที่เปิดสำหรับเคสแบบนี้โดยเฉพาะเลย
ฉาชีพคอลเซนเตอร์ พอไปโรงพักเขาให้ลงทะเบียนออนไลน์ไง
แต่กว่าระบบออนไลน์จะตอบกลับมาว่าให้มาเจอเนี่ยอีกสิบวันอย่างนี้